เพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย
มีการให้เลือกตั้ง
แล้วก็วันนี้ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้ว
ก่อนหน้านี้ค่ะก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม

แต่ว่าวันนี้มีการจัดกิจกรรมขึ้น
ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
ดูบรรยากาศกันค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ประมาณสักช่วงสี่โมงเป็นเวลานัดหมาย
คือวันนี้เขานัดหมายทำกิจกรรมกัน

แล้วก็มีตำรวจหลายร้อยนายเลยนะคะ
ดูแลเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่
โดยรอบอนุสวรีประชาธิปไตย
มีการตั้งจุดคัดกรองทั้งสี่ทิศเลยค่ะ

แล้วก็กันไม่ให้ผู้ที่ไม่หวังดีเข้ามาสร้างสถานการณ์
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ดูแลจนจบกิจกรรมนะคะ

ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อย
เพราะว่าผู้ชุมนุมไม่พอใจ
การขอตรวจบัตรประชาชนถ่ายรูป
การนำรั้วเหล็กมาทำเป็นแผงกั้นรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
แล้วก็ห้ามไม่ให้ข้ามถนนไปมา
บริเวณทางแยกทางเชื่อมต่าง
รวมถึงเจ้าหน้าที่ทางกทมเอง
ก็มีการเอาดอกไม้ประดับมาเข้ามาตกแต่งจนเต็มพื้นที่
ทีนี้ผู้ชุมนุมก็เลยอยู่ได้แค่บริเวณทางเท้ารอบนอก
ก็เลยมีความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะคะ
ส่วนแกนนำที่ถูกสารออกหมายจับในการชุมนุม

มีจานิวนะคะนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์
นายรังสิมันโรมแล้วก็นายอานนท์นำพา

มาร่วมชุมนุมชูหีบเลือกตั้ง
แล้วก็มีการปราศัยเป็นการปราศัยแบบย่อย

จานิวบอกว่ามาครั้งนี้
ต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิ์ให้มีการเลือกตั้งปีนี้
ต้องการที่จะขับไล่พระเด็จการ
แล้วก็คาดว่าจะมีประชาชนออกมาเรียกร้อง
มากกว่านี้แน่นอนถ้าไม่มีคำสั่งคอสชนะคะ

ก็มีการทวงถามไปยังทุกพักการเมืองค่ะ
ว่า สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำไมถึงหายหน้าหายตาไป
แล้วก็ปล่อยให้ประชาชนลำบากต้องเอาตัวเข้าแลก
บอกด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าไม่มาร่วมชุมนุม
ก็ไม่ใช่นักการเมืองของประชาชนอีกต่อไป
เมื่อมีการเลือกตั้งไม่ได้รับการเลือกแน่นอน

รังสิมันโรมกับจานิวศิรวิทย์เสรีที่วัด

แก่นำสามคนก็ยังคงปราศัยกันบนเวทีย่อยนะคะ
เรียกร้องให้หยุดดำเนินคดีแก่นำสามสิบเก้าคน

ยืนยันว่าจะบุกขึ้นไปบนฐานอนุสวรี

เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าเข้าใกล้ประชาธิปไตยมากที่สุด
ทำให้ตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องเนี่ยค่ะคล้องแขนกัน
ตั้งแถวเป็นเหมือนกำแพงมนุษย์กันเอาไว้
สุดท้ายก็ไม่มีการบุกเข้าไปนะคะ
จากนั้นเนี่ยทั้งสามคนก็ประกาศว่า
จะเดินทางไปที่สนปทุมวัน

หนึ่งในผู้ที่ถูกสารออกไม้จับ

แต่ก็ต้องสลายตัวไม่เกินสามทุ่ม

ก็ป้องกันไม่ให้ถูกดำเนินคดี
แล้วก็มีรถตู้ของสนสำนักพระราชวังนำตัวไป

ก่อนการชุมนุมที่เกิดขึ้นที่เราเห็นภาพกัน

ตำรวจสนราชพร้าวนำตัวในเอกชัยหงกังวาน
จากบ้านพักไปลงบันทึก

แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนสนปทุมวัน
เพื่อสอบปากคำเนี่ยค่ะคนนี้ค่ะ